เก็บไว้เล่นอีกหลายรอบนะมุมนี้คุณผู้ชม

วงการบันเทิงของเราช่วงนี้มีแต่ข่าวเศร้าข่าวสูญเสียนะคะ
กับการจากไปของอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในวงการค่ะ
เมื่อวานนี้เจ็ดพฤศจิกายนคุณผู้ชม
บ่ายสองโมงครึ่งประมาณทางครอบครัวแล้วก็ญาติญาติค่ะนำร่างของครูมืดหรือว่านายประสาททองอร่ามนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ไทยหรือว่าบรมครูโขนนั่นเองค่ะกระทรวงวัฒนธรรมที่ท่านได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดด้วยวัยเจ็ดสิบสอง
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่สาราแสงฉิมวัดบางรักใหญ่
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
มีญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหา
มาร่วมแสดงความอาลัยต่อครูมืดกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ทางด้านครูเกษมทองอร่ามน้องชายของครูมืดนะคะ
เปิดใจถึงการสูญเสียกับสื่อมวลชนบอกว่า
ทางครูมืดเองได้ตรวจพบมะเร็งระยะสุดท้ายช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นก็ครอบครัวก็ส่งตัวรักษากันมาตลอดนะฮะ
ซึ่งทางด้านครูมืดเองก็ได้ทำใจเอาไว้แล้วนะ
ว่าวันหนึ่งนั้นจะต้องมาถึงวันนี้ค่ะ
โดยสิ่งสุดท้ายที่ครูมืดอยากจะฝากก็คืออยากจะฝากให้ครอบครัวนั้นดูแลกันดีๆ
รักกันมากเสมือนตอนที่ครูยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
เรื่องที่ครูมืดฝากความเป็นห่วงเอาไว้ก่อนจากไปนะคะ
ก็คือเหรนที่ชื่อน้องกีต้า ท่านรักเหรนคนนี้มากเลยค่ะ
ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นนะครูเกษมน้องชายครูมืดเล่าให้ฟังว่า
ครูมืดเนี่ยมักจะชวนพี่ชวนน้องมารวมตัวกันทานอาหารที่บ้านอยู่เป็นประจำเลยค่ะ
ไปฟังเสียงของครูเกษมกันหน่อยค่ะ
ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตหนึ่งวันเนี่ยฮะ ท่านก็เรียกมาสั่งเสียว่าสั่งเสียว่า
ฝากดูแลพวกหลานๆพี่ๆน้องๆให้มาเหมือนสภาพที่คุณมืดอยู่
คุณมุดอยู่เนี่ยจะเรียกพี่น้องมาทานข้าวที่บ้านผมเนี่ย
ทุกวันเพราะคุณมืดอยู่กับผมเป็นห่วงก็เป็นห่วงเจ้ากีต้าฮะ
ถือศักดิ์ก็เป็นเป็นลูกชายของกัสมาทองอาราม
กาสมาธิฮอกรำเนี่ยเป็นลูกสาวผม
แล้วมีลูกก็เท่ากับเป็นเหรนเป็นเหรนของครูมืด
ท่านรักมากเลยท่านรักมากนะครับ

เมื่อวานนี้ก็ได้เปิดใจทั้งน้ำตาถึงความอาลัยต่อครูมืด
บอกว่าจะขอสืบสารงานศิลปะแล้วก็จะขอเป็นศิลปินที่ดี
ให้ได้ชื่อเสียงของครูมืดได้อยู่คู่กับวัฒนธรรมไปอีกนานแสนนานค่ะ
แล้วก็ยกให้ครูมืดนั้นเป็นศิลปินต้นแบบของหลานทุกคนค่ะ
ขอสืบสารศิลปะและขอเป็นศิลปินที่ดี
ให้ชื่อเสียงของลุงนะคะ
ยังคงอยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ
คือน้ำมืด เรียกได้ว่าเป็นเป็นศิลปินต้นแบบของ ของทุกคนนะ
ของหลานแล้วก็ของสำนักการสังคีตกรมศิลปากร
ซึ่งน้ำมืดมีความสามารถหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นการพากโขนเจรจาการแสดงตลกรอบด้านนะครับ
หรือแม้กระทั่งการแสดงละครภาพยนตร์ละครทีวี
แล้วก็มีเบตเตอร์เล็ตอีกมากมาย
โดยกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพจะมีทั้งหมด หก วัน
วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนค่ะ
ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลาประมาณ ห้าโมงเย็น

ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของครูมืดด้วยนะคะ